การเข้าวัดเข้าวาจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญกันต่อเลยดีกว่าเสริมสิริมงคลกันหน่อย
กับการร่วมบุญประเพณีสลากพัดที่จังหวัดสุราธานี
ใครสนใจใครสายบุญตามมาด่วนๆจ้ะ ไปจ้า
ไปกันที่วัดพัฒนารามพระอารามหลวงจังหวัดสุราธานีนะจ๊ะ
วัดนี้โอ้ตอนนี้คึกคักมากเลยค่ะเพราะว่ามีประชาชนชาวบ้าน
พุทธศาสนิกชนจำนวนมากมายมหาศาลมาร่วมประเพณีสลากพัด

เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ายังไงมายังไง
เป็นชื่อเรียกวิธีถวายของแก่พระสงฆ์อีกวิธีนึง
ถือเป็นประเพณีใหญ่ที่ชาวพุทธเนี่ย
รุ่นสืบทอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันส่วนการประกอบพิธีนี้นั้นนะคะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาก็จะรวมตัวกันนำผลไม้แล้วก็สำรับข้าวหวานไปตั้งเป็นสลากกระพัดเนี่ยค่ะ
ถวายพระภิกษุที่นิมนต์มาจากวัดต่างในแต่ละภูมิภาคเลยนะ
ก็จะมีคือแต่ละวัดแต่ละภูมิภาคเขามีการจัดงานที่ต่างกันไป แต่สำหรับวัดพัฒนารามพระอารามหลวงที่สุราษฎร์ธานี
เขาจะใช้ผลไม้และผลไม้ที่ว่านั่นก็คือ ถูกต้องแล้วนี่เลยค่ะ คือทุเรียน
เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเอามาถวายพระค่ะ
และสำหรับประเพณีสลากพัดทุเรียนนี่นะคะก็ถือว่าเป็นการทำขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะพื้นที่ที่สุราษฎร์ธานีที่แห่งนี้แหละ
เป็นการจับสลากเพื่อถวายพัฒนาหารแก่พระเพื่อให้ผู้ศรัทธาที่มีปัจจัยจำกัดเนี่ย
สามารถร่วมบุญได้ด้วยโดยเป็นการจับสลากขึ้นมาเพื่อแจกภัตตาหารหรือปัจจัยวัตถุให้แก่พระสงฆ์
โดยประเพณีนี้ก็มักจะจัดขึ้นในช่วงเดือนหกจนถึงเดือนแปดช่วงเข้าพรรษานี่แหละ
เพราะถือว่าช่วงนี้หน้าฝนผลไม้อุดมสมบูรณ์ อะ ครับ
ก็จัดกันไปเป็นประจำทุกๆปีนอกจากนี้สลากพัดยังเป็นหลักการในพระวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงวางเอาไว้
เพื่อสร้างจิตสำนึกและความเท่าเทียมกันสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแก่คณะสงฆ์
ก็คือว่าการทำบุญแบบนี้นะคะถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่
ชาวบ้านหลายคนมาร่วมกันบางคนมีทรัพย์มาก
บางคนมีทรัพย์น้อยมีกำลังมากกำลังน้อยต่างกันไป
ถือว่าเอามารวมกันพอถึงเวลาจะถวายพระ
ก็จะต้องมีการเหมือนจับสลากนะคะแล้วก็เอาไปถวาย
ถือว่าทุกคนได้ร่วมบุญพร้อมเพลียงกันนะคะ
เรื่องของเงินของทองของสิ่งที่บริจาค
มากน้อยมันอยู่ที่กำลังกำลังทรัพย์นะ
แต่กำลังศรัทธาเนี่ยโอ้ได้เต็มเลย
ต่อให้เรามีบาทเดียวแต่เราถวายด้วยใจเป็นเงินบริสุทธิ์ของเรา
ฉันว่าอนุสงฆ์ก็ไม่ได้แพ้คนที่ถวายเป็นล้านเป็นแสนหรอกคุณผู้ชม

ธุค่ะว่าศรัทธาอยู่ที่ใจ

อยู่ที่เรามีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง

แล้วพระท่านปอกทุเรียนได้ใช่ไหม

วายให้พระอันนี้ไม่ได้กวนหรืออะไรนะ
อยู่ดี อันนี้ถวายไปก่อนเดี๋ยวเปิดมากินไม่หมดอะไรยังไง
เอาเปลือกไปโยนใส่เลยแหละ

ถวายเสร็จแล้วญาติโยมก็จะต้องไปปอกทุเรียน

ใจผมเป็นกุศลเป็นห่วงพระท่านเฉย
ดีค่ะดี